คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ตรงกับวันชาติจีนครับ
และตอนนี้รัฐบาลกำลังมีการออกนโยบายออกมาเพื่อเตรียมพร้อมกับเรื่องของวันชาติจีน
เพราะว่าจะมีวันหยุดยาวกับเรื่องของนโยบายฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศจีน
เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ
มาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับ
ซึ่งทำมาเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยนะครับ
เพราะว่านโยบายนี้ออกมาจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นนโยบายฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวสองประเทศนะครับ
ก็คือจีนกับคาซักสถาน สามารถเดินทางเข้าไทยโดยที่ไม่ต้องไปขอวีซ่าหรือว่าฟรีวีซ่าเลยครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนไปถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้ารวม ห้า เดือน
ก็ครอบคลุมนะฮะวันหยุดยาวสำคัญสำคัญของจีนในสองช่วงเลยก็วันชาติจีนคือวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้แหละครับ
แล้วก็เทศกาลตุจีนในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
มาตรการนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยกระตุ้นการเดินทางครับในช่วงวันหยุดยาววันชาติจีนยาวไปถึงช่วงตรุษจีนเลย
นักท่องเที่ยวของจีนก็จะมีการไปเที่ยวเยอะครับ
รวมถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวจากคาซักสถานด้วยก็เป็นมาตรการที่นำมาใช้
เพราะมองว่าทางด้านของคาซักเองเนี่ยเป็นตลาดที่มีศักยภาพสามารถที่จะเพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยได้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาตรการนี้คาดว่าจะทำให้คนจีนเดินทางมาเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน คน
และคาดเลยนะครับว่าตลอดทั้งปีนี้ครับนักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาเที่ยวไทยรวมแล้วประมาณสี่ล้านสองแสนคน
ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ประมาณห้าล้านคนด้วยกันครับ
แน่นอนจะส่งผลดีกับเรื่องของการฟื้นฟูการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจของประเทศได้เป็นอย่างดีครับ